ติผู้ป่วยคนหนึ่งเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่
ปรากฏว่า ด้วยความที่อาจจะไปกันเยอะแหละนะฮะ
ทางโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าถ้าจะนอนเฝ้าไข้เนี่ยก็คิดเพิ่มสองร้อย
คือเขาลิมิตไว้ว่าให้นอนเฝ้าได้แค่สองคน
ถ้าจากมาอยู่เยอะกว่านั้นมีดีเทลเยอะว่าต้องจ่ายเพิ่ม

เรื่องนี้ถูกเผยแพร่นะครับในโซเชียลแล้วครับ

หลังได้เผยแพร่ข้อความของญาติคนไข้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่

ถ้าเฝ้าเกินสองคนคิดคนละสองร้อยบาทต่อคืน

ค่าใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าครั้งละ ห้าสิบ บาท

จะชาร์จมือถือหรือจะเสียบโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆอา

ซึ่งเหตุเกิดนี่เกิดในห้องพิเศษด้วยนะครับ
ที่มีค่าใช้จ่ายคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

เหตุใดจึงต้องจำกัดคนเฝ้าไข้

ห้องน้ำห้องส้วมชักโครกรวมถึงแอร์

ล่าสุดนะคะสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรายหนึ่ง
ทราบว่านโยบายนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มใช้ได้ไม่นานมานี้นะคะ

แห่กันเฝ้าไข้เป็นจำนวนมาก
บางครั้งก็อยู่กันเยอะนะคะส่งเสียงรบกวนห้องข้าง

ซึ่งคุณหมอหรือว่าพยาบาลที่ใส่กระโปรง

บางรายเรียกก็ไม่ยอมลุกค่ะ
นึกถึงสภาพนะก็คือนอนกันเกลือนนะว่าง่าย

ขณะที่เครื่องใช้ไฟฟ้าบางครอบครัวก็บอกว่า

นำกระติกน้ำร้อนมาใช้งานเอง
ทางโรงพยาบาลจึงจำเป็นต้องเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในส่วนดังกล่าว
ซึ่งหลังจากใช้นโยบายนี้ปรากฏว่า
ญาติผู้ป่วยได้ให้ความร่วมมืออย่างดี

การเฝ้าไข้ผู้ป่วยโดยญาติเพียงสองคน

ทางโรงพยาบาลจะปิดไม่ให้ผู้ป่วยและญาติใช้บริการอย่างแน่นอน
นะครับก็เป็นคำชี้แจงที่ชัดเจนนะครับจากทางโรงพยาบาล
เพราะว่าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวเราเข้าไปสัมภาษณ์เลย
แล้วก็ได้ข้อมูลมาตอบโลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่ง